ทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมออกมาระบุนะครับว่าจะทำหนังสือประมวลภาพเหตุการณ์
งานพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
แรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมเตรียมนำนิทัศกาลทรงสถิตในดวงใจธัญญุรัน
จัดแสดงทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ
นายวีระโรธพจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า
ได้ประชุมร่วมกันกับวัฒนธรรมจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด ทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์
เพื่อสรุปความคืบหน้าเกี่ยวกับภารกิจที่เกี่ยวข้องกับงานพระราชพิธีพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่วนในส่วนของการจัดทำประมวลสมุดภาพ เจ็ดสิบหก จังหวัดนั้น
เรื่องต้นขณะนี้การประมวลภาพเหตุการณ์งานพระราชวิธีพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่ เก้า จุดแรก ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว
โดยในหนึ่งชุดแบ่งเป็นสามเล่ม
ซึ่งเล่มแรกเป็นภาพเหตุการณ์ในกรุงเทพมหานคร
ที่ สอง เป็นภาพจาก เจ็ดสิบหก จังหวัดแยกเป็นรายจังหวัด
และเล่มที่ สาม เป็นภาพเหตุการณ์ในต่างประเทศแยกเป็นรายประเทศ
โดยจะพิมพ์เบื้องต้น ห้าสิบ ชุด จะแจกจ่ายไปยังหอสมุดแห่งชาติทั่วประเทศ
และประชาชนสามารถเข้าชมโหลดภาพได้ที่เว็บไซต์ของกระทรวงวัฒนธรรม
ได้ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวอีกว่า
ขณะนี้มีประชาชนจำนวนมากเข้ามาโหลดภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

และได้รับรายงานว่ามีประชาชนได้ส่งภาพเหตุการณ์งานพระราชวิธีพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เฉพาะในส่วนของสำนักหอจดหมายเหตุและช่างภาพจิตอาสารวบรวมภาพนิ่งไว้แล้ว

และภาพนิ่งที่ประชาชนส่งเข้ามาที่กระทรวงจำนวน สองหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบสาม ภาพ
ข้อมูลต่างเพื่อรวบรวมจัดทำเป็นจดหมายเหตุประชาชน
นอกจากนี้ยังได้รับรายงานจากหอสำนักหอจดหมายเหตุว่า
ได้รวบรวมเพลงที่เกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งมีการแต่งขึ้นมาใหม่ทั้งหมด แปดสิบ เพลงครับ